รถที่เจ้าของเขาบอกว่าเขาไปชนมาไปเจออุบัติเหตุมาแล้วเอาไปให้ช่างที่อู่หนึ่งซ่อม
กาญจนบุรีเนี่ยโอ้โหซ่อมอยู่สามปีนะ
เสียเงินไปสองแสนกว่ายังไม่ได้รถเลยเนี่ยยังไม่ได้รถเลยนะครับ
เขาก็ไปถ่ายคลิปตามหาช่างคนนี้จนเจอหลังจากบล็อกเขานะ
ไลน์ก็ไม่ได้โทรก็ไม่ติดตามไปถ่ายคลิปนะ
ล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เจ้าของอู่นะช่างคนนี้เนี่ย
เขาส่งภาพมาให้เราบอกว่าฟังเขาชี้แจงหน่อยนะ
รถตอนที่ชนมาเนี่ยสภาพเป็นยังไงแล้วเขาต้องซ่อมอะไรบ้างนะครับ
ทำไมถึงยังไม่เสร็จนี่ฮะรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อู่ชอชัชวานการชั่งที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
แต่บอกว่าโอ้โหเอามาซ่อมสามปีกว่ายังซ่อมไม่เสร็จ
จ่ายเงินไปแล้วกว่าสองแสนบาท ทีละงวดทีละงวดทีละงวด
จนไม่ไหวแล้วนี่ฮะเดี๋ยวท่านรอฟังทางอู่ที่เขาชี้แจงด้วยนะครับ
เอาทางนี้ก่อนนะครับทางเจ้าของรถก่อน
วันนี้คุณวันทินีศรีเคนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ไปคุยกับนายสารวุฒินายปรีดีอายุห้าสิบสองปี
บ้านเขาอยู่นนทบุรีนะครับบอกว่า เมื่อสิบห้ามีนาคมปีหกศูนย์เนี่ย
รถเขาประสบอุบัติเหตุชนกับแท่งปูนแล้วพลิกคว่ำที่กาญจนบุรี
วันนั้นสภาพเป็นแบบนี้นะชนแท่งปูนนะครับแล้วก็พลิกคว่ำนะครับ
หลังคาเนี่ยยุบกันชนหน้าแบบโอ้โหเสียหายหมดเลยนะ
อีกสองวันถัดมามีรุ่นน้องที่รู้จักกันแนะนำว่าเอาไปซ่อมที่อู่นี้สิ
อู่ชอชัชวานการช่างเขาอยู่ที่กาญจนบุรีอยู่แล้วนี่ฮะ ก็เลยนี่ฮะสภาพนี้เลย
ตกลงราคาค่าซ่อมเนี่ยสองแสนบาทบอกว่าสองเดือนเสร็จ นี่เขาก็เอาไปนะครับ
หลังจากนั้นนะครับทางอู่นี้นะครับก็คืออู่ชอชัชวัลการชั่งเนี่ย
ได้เรียกเก็บเงินงวดแรกห้าหมื่นบาทเดือนต่อมาอีกห้าหมื่นบาท
บอกว่าเป็นค่าทำสี แล้วเก็บเพิ่มอีกสามหมื่นสามหมื่นเนี่ยเก็บอีกสองครั้ง
รวมเป็นหกหมื่นบอกว่าอันนี้ ทำภายใน แล้วมาเบิกล่วงหน้าอีกหนึ่งหมื่นสามพันบาท
ตรงนี้บอกว่าขอเบิกล่วงหน้าก่อนต้องจ่ายค่าเทอมลูก
รวมแล้วเขาจ่ายเงินไปแล้ว๑๗๓๐๐๐บาท
นี่ฮะเขาก็ยอมจ่ายให้ทีละงวดทีละงวดทีละงวดนะครับ
รวมกับงวดสุดท้าย ซ่อมอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่ามันยังไม่เสร็จหรอก
แต่ขอเบิกล่วงหน้าก่อนหมื่นสามพันบาทเขาก็ยอมเข้าใจหัวอก
คนมีลูกเหมือนกันบอกว่าค่าเทอมลูก แต่ปัญหามันยังไม่จบ
หลังจากนั้นที่บอกว่าสองเดือนเสร็จตีราคาประมาณสองแสนบาทเนี่ย
ซ่อมไปเนี่ยมันยังไม่เสร็จฮะมันยังไม่จบด้วยปัญหา
ระหว่างซ่อมไปดูรถบอกว่ามีค่าใช้จ่ายอีกนะ
มันนอกเหนือจากข้อตกลงมันงอกขึ้นมา
อย่างค่าคัดซีเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มอีกสองหมื่นสอง
ค่าเครื่องยนต์ด้วยเครื่องยนต์พังต้องจ่ายอีกสองหมื่น
เอาเป็นว่าเขาจ่ายไปแล้วเนี่ยนะฮะ รวมทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ติดต่อตลอดเขาไม่เคยติดต่อมาหาผมเลยครับจะติด
ต่อผมอย่างแรกคือขอเงิน ขอเบิกเงินอย่างเดียวที่ติดต่อผมมาแต่ผมผมก็จะบอกเขาเสมอเลยว่า ทำไปถึงไหนส่งรูปมาให้ดูหน่อยไลน์มันส่งกันง่ายอยู่แล้วส่งง่ายพอคุยไลน์ไปหลังๆไปบล็อกไลน์ผมที่ผมรู้สึกโกรธอะก็คือเอารถผมไปตากฝน
แล้วเครื่องก็ตากฝนอยู่งั้นจนเครื่องเป็นสนิมเขอะหมดตอนที่ผมไม่รู้ว่า
ตอนนี้เครื่องมันจะใช้งานได้หรือเปล่า
ใช้งานไม่ได้ก็ต้องทำอีก นี่ครับ
ประสบอุบัติเหตุเมื่อสิบห้ามีนาคมปีหกศูนย์ที่การ
บ้านอยู่นนทบุรีก็เลยเอารถเข้าอู่ที่นั่น
รุ่นน้องรู้จักเขาแนะนำมา

เจ้าของรถบอกว่าช่างคนนี้นะฮะที่อู่ชอชัชวานการช่างเนี่ย
บอกว่ารถซ่อมใกล้เสร็จแล้วนะพี่แต่ขอเงินค่าอะไหล่เพิ่มหน่อย
ก็ขอเพิ่มไปเรื่อยจนรู้สึกว่าโอ้โหมันเกินแล้ว
มันเกินราคาที่เคยตกลงกันไว้แล้วตอนนี้มันปลาไปสองแสนสองหมื่นแล้วนะครับ
ถามความคืบหน้าจะขอไปดูรถนะช่างก็อ้างว่าติดธุระ
บล็อกไลน์โทรศัพท์มือถือก็โทรติดต่อไม่ได้
เพื่อขอแนะนำจากชาวเน็ตว่าจะทำยังไงได้บ้าง
หลายคนก็บอกว่าก็ฟ้อง หรือว่าดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งล่าสุดเจ้าของรถบอกว่าไปยื่นเรื่องที่สบคแล้วสคบแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะครับ
ถ้าช่างไม่รับผิดชอบไม่ซ่อมรถให้เสร็จ
เขาจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ตอนนี้คือผมรอก็คือเดี๋ยวคือทุกอย่างเสร็จ
ตรวจสภาพแล้วก็ไปเสียภาษีก็ย้อนหลังสามปี
ซึ่งถ้าเกินสามปีนี้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าผมก็ต่อภาษีไม่ได้
ต้องไปเริ่มทำใหม่ต่างก็จะเสียต่างมากขึ้น
ถ้าถึงขึ้นศาลขึ้นอะไรต่างผมต้องเรียกร้องค่าเสียเวลาตรงนี้
ค่าเสียโอกาสตรงนี้และสิ่งที่ผมต้องจ่ายเพิ่มไปตรงนี้
แต่ถ้าคุณทำให้มันจบภายในเวลานี้ให้มันเร็วที่สุด
ผมบอกเลยผมผมไม่เอาเรื่องคุณแค่คุณทำให้จบ
ผมถือว่าผมแฟร์พอผมรอไปได้สามปีผมรออีกหน่อยไม่ได้เหรอ
อัดคลิปเหมือนที่ท่านชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ทางฝ่ายช่างซ่อมรถเนี่ยครับเขาก็เลยบอกว่าเขาขอชี้แจงหน่อยนะฮะ
แล้วก็พาเราไปดูรถคันนี้นะครับ แล้วก็ให้เหตุผลนะครับ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยบอกว่ารถที่มาถึงเขาเนี่ย
สภาพมันพังเสียหายมากนะต้องซ่อมชิ้นส่วนต่างหมดเลยนะครับ
เครื่องยนต์ด้วยคัดซีด้วยแล้วอู่นี้เนี่ยนะฮะ
อู่ชอชัชวานการชั่งเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเขาคนเดียวนะฮะ
อู่เนี่ยมีเขาคนเดียวที่เป็นช่างซ่อมนะครับ
อะไรบางส่วนที่พังเสียหายก็ต้องส่งไปให้ร้านเฉพาะทางเขาซ่อมให้
แล้วค่อยอำประกอบกันอีกทีนึงเวลามันก็เลยใช้เยอะใช้เวลานาน
เดี๋ยวฟังเสียงช่างนะครับที่เขาอธิบายเราฟังแล้วก็เนี่ย
มีรูปภาพมาให้ดูด้วยตอนมาเป็นแบบนี้ระหว่างซ่อมต้องทำแบบนั้นแบบนี้
โอเค ดึงตัวถังเปลี่ยนหลังคา อ้าวเนี่ยผมทำหมดเนี่ยออกมาเป็นงี้เนี่ย นี่ อืม ก็คือ ระบบการทำ แล้วทุกวันนี้ก็ออกมาเป็นรูปตัวเนี้ยรถอยู่นี่เนี่ย อ่า มันใกล้จะเสร็จแล้วพี่ มันไม่ใช่อะไรเลย ตัวรถนะ อ๋อ นี่ อ๋อ ใกล้เสร็จแล้วนี่ อืม ถ่ายตัว จริง ก็ได้ รถตัว จริงอันนี้ ไปเจ็ด

ไลน์ด้วยบล็อกเบอร์โทรด้วย เออแต่เราก็ไม่ใช่ช่างเนอะ
แต่เราก็แค่รู้สึกว่าโอ้โหสามปีเลยเหรอ เขาบอกเขามีคนเดียว
อู่เขาเนี่ยเขามีคนเดียว เป็นช่างซ่อมคนเดียวต้องค่อยๆทำจนมา แล้วก็สามปีนะ
เนี่ยฮะ ไม่แล้วเสร็จตั้งแต่ดูดิจ่ายตังค์แล้วไม่ทำอะ ยังไงอะ ผมไม่ได้เอาเงินพี่มาใช้นะผมก็ไปทำของพี่ผมไม่รู้แต่คุณบอกว่าผมไปใช้เรื่องผมได้ไงคราวที่แล้วผมก็ถ่ายรูปไว้
ผมไม่เข้าใจคือถ้าไม่จ่ายตังค์แล้วแบบเออก็ว่าไปอย่างหนึ่ง
ตรงเนี้ย ถูกป่ะ
ผมจ่ายครบเต็มจำนวนจ่ายตั้งแต่ปีหกศูนย์นะพี่เอ้ย

เนี่ยฮะ ช่างเขาบอกว่าอู่ชอชัชวานการช่างเขาเสียชื่อเสียงหมดเลย
เอาเป็นว่าเขาก็รวบรวมหลักฐานไว้เหมือนกันทางนู้นฟ้องใช่ไหม
ทางนี้เขาก็จะแจ้งความเหมือนกัน ข้อหาเรื่องการหมิ่นประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงชื่อเสียงเสียหายอะไรพวกนี้
แต่รถเนี่ยเดี๋ยวเขาซ่อมให้เดี๋ยวเขาซ่อมให้เสร็จนั่นแหละตอนนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่รอหน่อยมีคนเดียวมีช่างคนเดียว
ของก็บอกรอมาตั้งสามปีแล้วอะรออีกหน่อยคงไม่เป็นไรมั้งเอาให้เสร็จ
บอกว่าเขารอได้แต่ซ่อมให้ค่อยเสร็จแล้วกัน ครับ ขอให้เสร็จ